ดูข่าวนี้คุณผู้ชมนี่ฮะสาวสติไม่ดี
ระเวนขโมยเสื้อผ้าในตลาดกลางเมืองอุดรธานีคุณ
คราวนี้แม่ค้าบอกโอ้ยขโมยหนักขนาดนี้มันไม่ไหว
แล้วต้องเอาคลิปนี้ไปให้ตำรวจจัดการซะหน่อยนะฮะ
พี่พี่ขโมยกางเกงหนูไปทำไม

เคยมาเอาครั้งนึงแล้วหนูก็ให้ไปแล้ว
เนี่ยค่ะเขาขโมยกางเกงหนูสีดำอะค่ะพี่
นี่หลักฐานก็มีอยู่ในนี้ค่ะหนูจำได้

หนูเข้าใจอยู่พี่หนูเคยให้ของพี่ไปแล้วพี่ก็มาขโมย
พี่หนูไม่รู้อะไรเลยค่ะ
จะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะคะน้อง
แต่ก่อนมาขอแม่ค้าก็ใจดีให้ไปแล้ว
แต่ทีนี้มาขโมยแม่ค้าบอกยอมไม่ได้จริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะที่ร้านขายเสื้อผ้าที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์
ติดกับสถานีรถไฟอุดรธานีฮะ
เจ้าของร้านคือคุณสุภาวดีเอาเรื่องนี้มาโพสต์นะฮะ

บอกว่าผู้หญิงคนในคลิป เดินมาขอเสื้อสีขาวที่ร้านเมื่อวันก่อน
ตัวเจ้าของร้านก็บอกว่าอ้าวขอใช่ไหมสงสารก็เลยให้ไป
เพราะผู้หญิงคนนี้บอกว่าจะเอาไปใส่สมัครงาน
แต่ไม่มีเงินซื้อแล้วก็ตกงานต้องเลี้ยงลูกด้วย
ขอนะขอเสื้อสีขาวตัวนี้นะเอาเจ้าของร้านก็ให้ไป
เมื่อวานนี้ผู้หญิงคนนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ
เจ้าของร้านจำหน้าได้คิดในใจบอกว่าต้องมาขอเสื้อผ้าอีกแน่เลย
แต่คราวนี้เธอตั้งใจไว้ว่ายังไม่ให้ดีกว่า
เพราะเพิ่งจะเปิดร้านได้ประเดี๋ยวเดียวเอง
ยังขายเสื้อผ้าไม่ได้สักชิ้นลูกค้ายังไม่มาเลย
ถ้าให้ไปเนี่ยมันจะไม่เป็นเลิกเป็นชัยคุณ

แต่สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ไม่ขอแล้วนะ
ขโมยเอาเลยฮะขโมยกางเกงที่แขวนอยู่ในร้านของเธอไปหนึ่งตัว
จากนั้นก็เป็นไปตามคลิปเพราะคุณสุภาวดีเนี่ย

คุณสุภาวดียังบอกอีกนะคะว่าผู้หญิงคนนี้
ตระเวนก่อเหตุมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
รวมถึงก่อเหตุในตลาดที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะครับ
จะมาขอหนูก็เลยหลบเข้าหลังร้านนะคะไปจัดเสื้อผ้าอยู่ภายในร้านนะคะพี่เขาก็เลยเดินเดินเดินมาหนูก็เห็นขาเขาแล้วแหละเขาก็แบบยุ่งอยู่กับกางเกงข้างหน้าเรานั่นแหละ อ่าแล้วก็ไม่สนใจสงสัยจะเดินมาขอ แล้วทีนี้นะ หนูได้ยินเสียงไม้แขวน อืม
นี้ที่เขาจะมาร้านหนูเขาก็เอากางเกงใส่ถุงเขาแต่มีคน
ส่วนนี้อีกเหตุการณ์หนึ่งนะเพราะว่า
หลังจากเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้มันถูกเผยแพร่ออกไปใช่ไหมฮะ
ก็มีชาวบ้านเข้ามาโพสต์ในกลุ่มอุดรมีด่านมีข่าวมีหมอลำ
งานบุญมีเหตุการณ์ต่างบอกด้วยแล้วมีผู้หญิงคนนี้ด้วยนะฮะ
โดยชาวบ้านบอกว่ามีผู้หญิงคนนี้มาขอเงินซึ่งตัวเธอเองก็ไม่ให้และพยายามไล่ไป
แต่ก็ไม่ยอมไปนะฮะเธอเลยขู่ไปว่าไม่ยอมไปใช่ไหมเดี๋ยวแจ้งตำรวจ
แล้วก็ทีนี้ครับชาวบ้านเองบอกว่าเรียกร้องเธอนะ
ให้ตำรวจให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ถ้าปล่อยไว้เป็นแบบนี้ประชาชนไปไหนก็คงต้องบอกว่า

ต้องเอาไปจับกลุ่มตัวเองเลยไหม
ขอให้ตำรวจมาช่วยหน่อยเพราะคลิปหลักฐานก็มีชัดเจนนะครับ